คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ทีมข่าวของเรานะคะ

ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่รอคอยรถมารับ

มีคนติดต่อขอความช่วยเหลือมาเยอะมาก
เราก็ประสานให้อย่างต่อเนื่องจริงนะคะ

ปัญหานี้เนี่ยค่ะผู้ช่วยโฆษกสบค.

ก็ได้มีการแถลงในวันนี้ด้วยนะคะ

ผู้ป่วยโทรศัพท์ไปสายด่วนโทรไม่ติด
ผู้ป่วยบอกว่าต้องรออยู่ที่พักของตัวเอง

ตอนนี้ทุกหน่วยงานพยายามบูรณาการการทำงานร่วมกันนะคะ
ก็จะมีการสรุปรายวันนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบรักษาและจัดหาเตียง
ข้อมูล ยี่สิบแปด เมษายน ก็คือวันนี้เนี่ยค่ะ
กรมการแพทย์บอกว่ามีผู้ป่วยยืนยัน เก้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ราย
แบ่งเป็นอาการหนัก สามร้อยสิบเก้า ราย
อาการรุนแรงปานกลาง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
อาการ ผู้ป่วยแบบไม่มีอาการหรือว่าอาการปานกลางเนี่ยนะคะ
ก็ตามหน้าจอเลยปานกลางก็ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง ไม่มีอาการ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย
แต่ว่าการระบาดในครั้งนี้เนี่ยค่ะ
ผู้ที่ต้องการเตียงเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างจะมาก
นี่นะคะคือมันต่างจากการระบาดในห่วงเวลาที่เริ่มต้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ระลอกสามตรงนี้มันต่างกัน
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเดือนเมษายนมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเป็นลักษณะก้าวกระโดดจริงๆนะคะ
เปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มแล้วแต่ว่าในบางพื้นที่อย่างในกรุงเทพเนี่ย
มันจะไม่ตอบโจทย์เพราะผู้ป่วยจำนวนหนึ่งเป็นกลุ่มอาการปานกลางหรือหนัก
หรือจำเป็นต้องใช้ท่อช่วยหายใจ
ดังนั้นนะคะเรื่องของการบริหารจัดการเตียงตรงนี้มันอาจจะ มีปัญหา
เพราะว่าเตียงจะว่างก็ต่อเมื่อคนที่ป่วยรักษาแล้วหายแล้วแล้วกลับบ้านไปก็จะเหลือเตียงว่าง
บริหารจัดการเตียงมันก็เลยค่อนข้างที่จะติดขัด
อย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อมูลร้องเรียนเข้ามาค่ะ
ทางผู้ช่วยโฆษกสบคก็ยอมรับว่ามันก็มีบ้างในเรื่องของความติดขัดในตรงนี้นะคะ
ในความเป็นจริงบางทีอาจจะมีความสลับซับซ้อนกว่านั้น
เพราะว่า ยกตัวอย่างในตัวเลขหนึ่งร้อยนะคะ
ถ้าวันนี้มีเตียงว่างลงหนึ่งร้อยเพราะผู้ป่วยกลับบ้าน
และมีผู้ป่วยรอเตียงอยู่หนึ่งร้อยแต่มีการติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้
สมมุติว่ามีอีกหนึ่งร้อยบวกเข้ามา
และถ้าใน หนึ่งร้อย หลังเนี่ยที่ติดเชื้อใหม่ มีสีแดงคือผู้ป่วยอาการหนักอยู่ ห้า ราย
ท่านต้องทำความเข้าใจว่าในห้ารายนี้อาจจะทำให้แพทย์พิจารณาว่าเขาจะต้องได้รับเตียงก่อน

ที่ประชุมสบคชุดเล็กนะคะได้มีการหารือกันว่าตอนนี้กทมพยายามเพิ่มคู่สายรองรับคนที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่
นะคะเรื่องของการนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะจัดสรรเรื่องของเตียงให้เร็วที่สุด
เบื้องต้นที่ประชุมสรุปว่าจะทำให้ได้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
จะให้โทรติดภายในหนึ่งถึงสองนาที ครับ
ถึงสองนาทีต้องมีคนรับสายต้องได้รับความช่วยเหลือ
ก็จะแบ่งเป็นส่วนแบบนี้นะคะ
ส่วนที่หนึ่งจะเป็นการโทรรับเรื่องประสานงาน
ส่วนที่สองก็จะเป็นลักษณะของการคัดแยกอาการว่าคุณเป็นผู้ป่วยในกลุ่มไหนอย่างไร

ว่าเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ในตอนนี้มีการเพิ่มคู่สาย ซึ่งในวันนี้กทมก็ได้นำเรียนนะคะว่ามีการพยายามที่จะเพิ่มคู่สายเพื่อที่จะรองรับให้
พี่น้องประชาชนที่ยังรอเตียงอยู่นี้เนี่ยสามารถที่จะได้รับการจัดสรรเตียงอย่างเร็วที่สุด ในเบื้องต้นนะคะที่ประชุมสรุปในวันนี้ด้วยว่าจะมีการโทรติดภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ
การพยายามเคลียร์สายที่ค้าง
ก็จะสามารถทำให้เร็วขึ้นได้นะคะแล้วก็
เพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องต้องมีการรอเตียงค่ะ